พี่กู้ภัยต้องเหนื่อยอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
มาอีกแล้วมาช่วยเจ้าตัวนี้

มันติดอยู่ในซอกในท่อแบบนี้

ตัวแน่นอิ่มเลยนะจ๊ะ
โอ้โหน้องตัวใหญ่แต่น้องไม่รู้เลยว่า

ไม่สามารถทำให้น้องผ่านรอดไปได้
เห็นแบบนี้พี่หน่วยกู้ภัยกาลสินทนไม่ไหวค่ะ
เห็นใจสัตว์น้อยผู้น่ารักก็เลยรีบบึงรถมาช่วยนะคะ
จุดนี้คือบริเวณหลังร้านอำพรเนื้อย่าง
อยู่ในชุมชนหัวโนนโกเทศบาลเมืองกาลสินนะคะ
คือทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีสัตว์เลื้อยคลาน
ติดอยู่ตรงท่อระบายน้ำที่ร้าน
พี่เขามาถึงปุ๊บอ้าวนี่มันตะกรวดนี่นะ
สงสารจังเลยน้องดูสิขยับตัวไปไหนมาไหนไม่ได้
พี่ก็เลยเอาล่ะเตรียมพร้อมนะ
ตะกรวดนะทำใจดีเดี๋ยวจะช่วย
พี่เขาก็เลยเอาอุปกรณ์มาคล้อง
อ่าเนี่ยอุปกรณ์ที่มีบ่วงตรงปลายคล้องคล้องคล้อง ค่ะ
ดึงให้แน่นรัดให้แน่นแล้วก็พยายามค่อยดึงหาง
ค่อยดึงบ่วงค่อยออกมา

นะ ขยับเหมือนถอนฟันอะ นะโยกซ้ายโยกขวา จ้ะ เออ
ใช้เวลาสิบห้านาทีคุณผู้ชม ครับ
แล้วน้องก็ค่อยหลุดออกมาได้
นี่ต้องปล่อยน้ำไล่ด้วยไหม
น้องคงแบบว่า ให้ชุ่มชื้นไง
ให้ชุ่มชื้นน้องอาจจะขาดน้ำมานาน

งานนี้นะพี่เจ้าของร้านอำพรเนื้อย่าง
เขาบอกว่าก่อนที่จะเจอเจ้าตะกรวดตัวนี้
เขากำลังต้อนรับลูกค้าที่มารับประทานหมูกระทะที่ร้าน
แล้วก็กำลังจัดชุดหมูกระทะจะไปส่งลูกค้าพอดีเลย
แต่ท่านนั้นเองสายตาเนี่ยเหลือไปเห็น
เจ้าตะกรวดตัวนี้ผ่านเข้ามาในร้าน
นี่ไม่ใช่ลูกค้าเรานี่ มันเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ใช่
ก็เลยวิ่งตามไปดูปรากฏว่าน้องเองก็คงตกใจ
ก็เลยมุดเข้าไปที่ท่อระบายน้ำก็เลยทำให้หัวติดอาจาร
เขาเชื่อกันว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยเข้าบ้านเข้าร้าน
อันนี้เมนูมาเรียกลูกค้าหรือมาไล่ลูกค้านะ
ลูกค้าก็ยังคงนั่งอยู่อยู่หน้าร้านปกติหลังร้านไม่รู้
แต่ถ้าผมเป็นลูกค้าผมอยู่ยากนะจริงผมอยู่ยาก

สงสารท่อระบายน้ำดิฉัน